เอาพูดถึงเรื่องของกีฬากันหน่อยนะคะตอนนี้แฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะ
สำหรับจุดโทษที่ทำให้บุรีรัมย์พลิกแซงสมุทรปราการว่ายังไงคะ
คุณเจ ครับก็เป็นสองลูกนะครับในช่วงเหลือไม่ถึงสิบนาทีสุดท้าย
แล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่แฟนบอลนั้นอาจจะทั้งเข้าใจกฎิกาด้วยนะครับ
แล้วก็อาจจะมองไปในเรื่องของความไม่ชอบมาภากลแต่จริงแล้วนะครับ
รวมถึงสื่อของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองนะครับ
ซึ่งก็มีการชี้แจงถึงเรื่องนี้ออกมาแต่แน่นอนนะครับ
ฝ่ายที่เขานั้นเสียประโยชน์ตรงนี้กับการที่ขึ้นนำไปก่อนแล้วสุดท้ายเนี่ย
ไม่มีคะแนนจากเกมนี้ในบ้านนั่นคือสมุทรประการนะครับ
ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าสองจังหวะนะครับ
ก็คือในช่วงท้ายเกมจุดโทษลูกที่สองเนี่ยคือปัญหานะครับ
ในช่วงทดเจ็บเนี่ยสุภาชัยถูกเบียดล้มลงในเขตโทษ
แล้วพุทธศิลป์เนี่ยนะครับก็ให้เป็นจุดโทษของบุรีรำ
มันนำมาซึ่งการเสียสามแต้มแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับ
ทางอิชิกุญซือของทางสมุทรปราการก็ตอบคำถามกับสื่อมวลชนนะครับถึงมาตรฐานผู้ตัดสินของไทย
บอกว่าตามที่ทุกคนเห็นแบบไหนก็แบบนั้น
อยากให้ทุกคนที่เห็นได้ตัดสินใจให้ด้วย
ซึ่งยอมรับว่าเสียความรู้สึกแล้วก็อึดอัดกับเกมด้วยนะครับ